ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่
บาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะมากันที่ราคาของผักสัปดาห์นี้กันหน่อยนะผักกาดขาวอยู่ที่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนสามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนพริกจินดาแดงก็ยังคงที่อยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ